คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งเรื่องของการเรียนรู้
ที่สอดรับกับเรื่องของเทรนด์การใช้สมาร์ทโฟนในปัจจุบัน
ให้ผู้อ่านนั้นได้เรียนรู้ถึงพระราชประวัติ
และพระราชกรณียกิจของในหลวงราชการที่เก้า

รายงานของคุณชดารัฐโภคะธนวัฒน์เลยครับ
นิทานภาพเคลื่อนไหวการ์ตูนสามมิติ

ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ที่แสดงอยู่บนหน้าจอสมาร์ทโฟนนี้

ฉันรักในหลวงสถิตในดวงใจตราบนิรันดร์ฉบับพิเศษ

กลายเป็นหนังสือที่มีชีวิตขึ้นมาค่ะ
ก่อนที่เราจะสามารถชมภาพเคลื่อนไหวบนหนังสือได้
ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันฉันรักในหลวงก่อนค่ะ
เพื่อติดตั้งไว้ในสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตของเรา

หลังจากที่เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันฉันรักในหลวง
ลงในสมาร์ทโฟนของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ
โดยการเจาะกล้องที่สมาร์ทโฟนของเรานะคะ
ลงไปบนหน้าหนังสือในระยะห่างประมาณนี้
แล้วก็ให้กล้องทำมุม สี่สิบห้า องศากับพื้นราบด้วยค่ะ

เคลื่อนไหวไปมาได้อย่างสวยงาม

เมื่อพลิกหน้าหนังสือก็พยายามทำให้ทั้งสองหน้านั้น
ราบเรียบไปกับพื้นให้ได้มากที่สุด
จะทำให้ภาพบนจอสมาร์ทโฟนไม่สั่นค่ะ

นำเสนอเรื่องราวพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไทย
ไม่ว่าจะเป็นโครงการฝนหลวงโครงการฝ่ายแม้ว
หรือโครงการพัฒนาพื้นที่ป่าค่ะ
เป้าหลักจริงเลยเนี่ยคือต้องการให้
เยาวชนรุ่นหลังนะครับได้มีโอกาสครับ

และทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน
ซึ่งท่านได้มีพระราชกรณียกิจต่าง
ในการทำสิ่งที่เรียกว่าสร้างคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนนะครับ
สร้างความเจริญก้าวหน้าให้กับประเทศชาติในมิติต่างๆ สี่พัน กว่าโครงการนะครับ
ซึ่งในหนังสือเล่มนี้นั้นจึงต้องการให้เด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่เองเนี่ย
ในรุ่นหลังจากเราเองเขาได้มีโอกาสที่จะทราบ
โดยหนังสือเล่มนี้นั้นได้ดึงเรื่องของพระราชกรณียกิจต่าง
ในเรื่องของงานต่างที่พระองค์ด้าน
ได้ทรงทำให้กับประสบนิกรชาวไทย
ในครั้งนี้จัดทำหนังสือจำนวนทั้งหมด สี่หมื่น เล่มค่ะ
และแจกจ่ายไปยังโรงเรียนทุกภาคส่วนในประเทศไทย
และห้องสมุดของหน่วยงานต่าง
รวม สามหมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบเก้า แห่งทั่วประเทศ
เพื่อส่งเสริมให้เด็กรักการอ่าน
และให้เยาวชนรุ่นหลังได้รับรู้ถึงพระราชประวัติ
และพระราชกรณียกิจมากมายของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่ทำให้คนไทยมีความเป็นอยู่ที่ดียิ่งขึ้นค่ะ